ไปขอโชคขอลาบกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า
ไปแก้ปริศนาด้วยเขาบอกว่าถ้าแก้ได้มีทีเด็ด
นี่ไปดูกันเลยคุณผู้ชมฮะ
ที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อย จ้า
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านแวะเวียนไปกราบไหว้ขอโชค
จากต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองที่เชื่อกันว่าอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
เล่าไปเล่ามาก็ที่เดิมคุณผู้ชม
แต่อย่างนี้ผมไม่ขอเล่าเรื่องเดิมแล้วเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเรื่องของ

ถูกต้องเพราะมันเปลี่ยนทุกงวด

นี่คือไฮไลท์สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
อย่ารอช้ามุ่งหน้าไปดูกันเลย
คำใบ้เขาเขียนเอาไว้นี่ถ่ายรูปออกไปเลยนะ

มีข้อความระบุว่าว่า
นกกับหงสองตัวตายขึ้นบน
ช้างสี่ตัวตายลงล่าง
ถนัดแก้ไขปริศนาบอกมาให้ทีถอดรหัสให้ดี
น้องใบตองในฐานะที่คุณเป็นสุดยอดของนักไขปริศนา
เล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงดี

แล้วไอ้ข้อความปริศนาคุณแก้ได้ไหม

ก็ดูเหมือนจะมีความหมายอะไรบางอย่าง
เนี่ยเขาบอกว่ายังไงนะคุณชนะอ่านใหม่สิ
นกกับหงสองตัวตายขึ้นข้างบน
ช้างสี่ตัวตายลงล่าง
นี่ไงนี่ไงช้างช้างมีงวง
โอ้ เอาแต่อย่างนี้ หงคือเป็นอย่างนี้หงคือเป็นอย่างนี้ นึกออกไหม
ก็คือมีหัวหัวมีหงอน แต่เราทำเหมือนงูนะ
เอางี้ละกันคุณผู้ชม
ว่าไอ้ที่ว่าจะเป็นหรือจะตายดูไปดี
แล้วคิดให้ดีนะคุณผู้ชมเพราะถ้าจะลงทุนในงวดนี้
น้ำมันเพิ่งขึ้นอีกแล้วนะ อะไรอะไรมันก็จะตามมาอีกนะ

อย่าไปลงทุนอะไรเยอะถ้ามันทนไม่ไหวจริงนิดเดียวพอ
แต่สำหรับผมผมทนได้งวดที่แล้วผมสคริปต์ข้ามมาแล้ว

ลุ้นดูกันไปแบบว่าเป็นเรื่องราวสนุกสนานก็แล้วกันนะคะ